ท่านผู้ชมครับวันนี้มีพิธีชะปนกิจศพน้องปอยนะฮะ
เด็กนักเรียนหญิงชั้นมสี่อายุสิบหกปีที่บุรีรำที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นยิงใส่จนเสียชีวิตนะครับ
สิ่งที่มันน่าเศร้ามากขึ้นไปอีกก็คือว่าคุณพ่อของน้องปอยเนี่ย
กลับจากต่างประเทศอยู่ระหว่างการกักตัวของรัฐนะเรื่องโควิดสิบเก้า
มาร่วมพิธีชาปนกิจศพไม่ได้ก็เลยต้องนี้ฮะ
วีดีโอคอร์ใช่ค่ะญาติญาติพี่น้องวีดีโอคอร์ไป
ให้ร่วมพิธีศพลูกสาวผ่านทางนี้แทน
เธอจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป หลับให้สบายนะ ขอบฟ้ามันหลับตาและพอใจ ยิ่งก้าวตามตะวันยิ่งไกล
นี่ครับบรรยากาศที่หน้าเมนวัดโพชัยอำเภอนาโพนะฮะ

เมนชั่วคราวที่ทำขึ้นมาเพราะว่าเมนของวัดกำลังปรับปรุงอยู่นะครับ
ก็ทำขึ้นมาเพื่อใช้พิธีชาปนกิจศพของน้องปอยนะครับ

เพื่อนของน้องปอยก็มาร่วมส่งน้องปอยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
นอกจากกล่าวคำอาลัยแล้วนะฮะเพื่อนถือรูปน้องปอยนะครับ

ก็ร้องเพลงให้ฟังด้วยนะครับร้องเพลงตามตะวันของหนุ่มกลา
เพื่อน้องปอยเลือกเพลงนี้มาร้องให้กับน้องปอยฟังเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย
เพราะเพื่อนบอกว่าน้องปอยชอบเพลงนี้มาก

ตลอดเวลาที่เพื่อนร้องเพลงส่งน้องปอยนะครับ
หลายคนก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่นะฮะร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
ทางครอบครัวเองช่วงนั้นก็วีดีโอคอลไป
ให้นายอำนาจคุณพ่อของน้องปอย ได้ดูพิธีชาปนกิจศพ ของลูกสาวไปด้วย
ก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนในงานนะฮะ
ญาติพี่น้องชาวบ้านคุณครูเพื่อนนักเรียน
เห็นภาพนี้แล้วก็โอ้โห บางคนถึงขั้นร้องไห้ตามไปด้วย
มันเศร้าจริงนะฮะแต่ก็ได้เหตุผลความจำเป็นแล้วครับคุณผู้ชมครับ
คุณพ่อน้องปอย เดินทางมาร่วมงานศพลูกสาวไม่ได้จริงนะฮะ
กลับมาจากต่างประเทศไปทำงานอยู่ไต้หวันสามปีเนี่ยกลับมายี่สิบห้ากันยายน
ต้องเข้าสถานที่กักตัวของรัฐสิบสี่วัน คืนนั้นเลยฮะลูกสาว ถูกยิงเสียชีวิต
จากการที่ ไปดูงาน ธิดาไหมที่นาโพที่บุรีรำ
ก็คือแฟนของเขานะฮะแต่แฟนของเขาก็มีกลุ่มคู่อริไล่ตามมาไล่ยิงใส่น้อง
นั่งซ้อนท้ายกระสุนเข้ากลางหลังเสียชีวิต

เราก็ติดตามกันด้วยมานะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจศพเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีที่บ้านก่อนนะครับ
นี่คือที่บ้านนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ
นิมนต์พระมานะครับทำพิธีมีเพื่อนนักเรียนมีคุณครู
มีญาติพี่น้องมีชาวบ้านมาร่วมงานที่บ้านด้วย

ที่ทางคุณแม่ทางครอบครัวก็เอาโน้ตบุ๊กมาตั้งเอาไว้
ที่หน้าโรงศพของน้องปอยลูกสาว
เพื่อวีดีโอคอลกลับไปหาพ่อของน้องปอย
อยู่ในสถานที่กากตัวของรัฐที่ชนบุรี
ให้ฟังพระสวดไปด้วยกัน

คุณพ่อก็พนมมือฟังพระสวดไปด้วย
พูดคุยกับญาติญาติผ่านวีดีโอคอลเป็นระยะนะครับ
ตอนทำพิธีคุณพ่อน้องปอยก็พนมมือฟังพระตลอดนะฮะ
คุณแม่คือคุณแม่สายฝน ก็ยังร้องไห้ทุกวันนะครับ
ร้องไห้ตลอดเวลายังทำใจไม่ได้นะครับ
เหตุผลต่างนานาความจำเป็นต้องชาปนกิจศพลูกสาว
วันนี้ก่อนเนี่ยคุณแม่ก็บอกไปแล้วนะครับ
คุณพ่อน้องปอยนะครับ ได้คุยกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนะฮะ

ตอนนั้นน้องปอยเพิ่งอายุสักสิบสองสิบสามนะครับ
ยังไม่เคยเห็นตอนลูกเป็นสาวเลยคุณพ่อบอกว่าอย่างนั้นเถอะนะ
เพราะว่าไปอยู่สามสี่ปีไปทำงานยาวเลยอยู่ไต้หวันนะครับ
ตั้งใจว่านี่ฮะหมดสัญญาการทำงานจะกลับมาอยู่ที่บ้าน
มาใช้ชีวิตอยู่บ้านกับลูกกับเมียอย่างมีความสุข
กลับมาถึงวันแรกยี่สิบห้ากันยายนเข้าสถานที่กักตัวของรัฐ
ตามนโยบายสิบสี่วันตามมาตรการก็ต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้วนะ
กลายเป็นว่าต้องทราบข่าวว่าคืนวันนั้นลูกสาวถูกยิงเสียชีวิต
ตั้งแต่นั้นนอนไม่เคยหลับคิดถึงลูกอยากเห็นหน้าลูก
แม้แต่ศพลูกก็มาดูไม่ได้
วันชาปนกิจศพลูกสาวเนี่ยนะครับ
คุณพ่อน้องปอยบอกว่า นอนหลับอยู่ก็ไม่ได้ฝันอะไรนะ
แต่ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
เหมือนกลิ่นตู้เย็นอะมันจะตู้เย็นก็ไม่ใช่
มันคล้ายกับตู้แช่เย็นตู้แช่โรงศพอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นตู้แช่โรงศพลูกสาวหรือเปล่า
กลิ่นมันโชยมาถึงที่คุณพ่ออยู่ที่ชนบุรีหรือเปล่าสถานที่กักตัวของรัฐ
ซึ่งพ่อยืนยันกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะว่า นี่ไม่ได้ฝันนะฮะ
คือนั่งอยู่ในห้องแล้วได้กลิ่นแบบนี้จริงนะครับ
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุนะครับซึ่งตอนนี้จับได้สองคน
พ่อน้องปอยบอกว่า เชื่อว่าต้องมีมากกว่าสองคน
แต่ก็ต้องขอขอบคุณตำรวจที่กำลังเร่งคลี่คลายคดีให้
แล้วก็จับมาได้แล้วสองคน แต่อยากให้จับคนร้ายให้ได้ทั้งหมดโดยเร็วที่สุด
ตอนนี้จับมาได้สองคนคิดคิดคิดว่า รวมแก๊งนี่หลายอยู่มันบอก
ก็พอเสร็จพิธีช่วงเที่ยงที่บ้านนะฮะ
คุณแม่น้องปอยกับครอบครัวนะครับก็เคลื่อนร่าง

ชัยนะครับ ก็มีญาติพี่น้องนะครับ
ร่วมกันถือรูปของน้องปอยนำหน้าขบวน นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
เคลื่อนศพไปที่วัดนะครับจากบ้านไปวัดนะครับ
ที่ศพของน้องปอยนะฮะที่โรงศพนี่นะฮะ
ก็นำขึ้นรถกระบะไปนะครับเคลื่อนไปยังวัด
ก็ไม่ไกลจากบ้านฮะ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ค่ะ
คุณแม่ก็เข็นโรงศพของลูกสาวนะฮะ
ก็เหมือนกับพาลูกสาวไปนะครับ เดินไปจนถึงวัดนะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า คุณแม่ก็ร้องไห้นะฮะ

เพราะว่าทำใจไม่ได้จริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่นะคะพอขบวนไปถึงวัดค่ะคุณผู้ชม
คุณแม่ของน้องปอย ญาติญาติและในบอยนามสมมุติที่เป็นแฟนหนุ่มนะคะ
ก็ได้ร่วมกันล้างหน้าศพ ดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย
พ่อของน้องปอยอะค่ะ ก็อยากจะเห็นหน้าน้องปอยลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกัน
ครับ ก็เลยต้องนำโน้ตบุ๊กเนี่ยค่ะนิตินะคะทีมข่าวของเรา
ถือเอาไว้ให้แบบนี้นะคะเพื่อที่จะได้ให้คุณพ่อของน้องปอย
เนี่ยค่ะวีดีโอคอร์ ดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายค่ะนี่นะคะ ก็ได้ดู
แล้วก็โอ้โหพ่อร้องไห้จนถึงขั้นพ่อพูดว่าพอแล้ว
พ่อดูไม่ไหวแล้วทำใจไม่ได้ค่ะ ก็มีพิธีการต่อนะคะ ครับ
อ่านประวัติอ่านกรอนไว้อาลัยคุณแม่ก็เช่นเดียวกัน
คุณแม่ร้องไห้คุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลาจริงค่ะคุณผู้ชม
ปลาไม่มี มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาหลายคัน และน้องปอยถูกกระสุนขนาด เก้า มม ด้านหลัง ตัดขั้วหัวใจ ทำให้น้องเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ก่อนสิ้นใจ น้องปอย
พูดออกมาว่า ปอยเจ็บ
มาก ปอยคิดถึงแม่ ปอยอยากกลับบ้านไปหาแม่
ผู้อยู่ในเหตุการณ์โทรแจ้ง
หนึ่งหกหกเก้าโรงพยาบาลนาโพ ปั๊มหัวใจ
และช่วยเหลือชีวิตน้องปอยจนสุดความสามารถ แต่ก็ไม่สามารถยื้อต่อไปได้
น้องปอยจากไปด้วยอาการที่สงบเมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาสิบนาที
ของวันที่ ยี่สิบหก จากพ่อไป ไม่กลับมา
แสนโศกา แสนรันทดสลดใจ
ลูกเจ็บไข้ได้รักษา ยูกยาบ้าง
ยังมีทางกลับตื่นฟื้นคืนได้
จะหนักหนาสาหัสมากยากเพียงใด
ขอเพียงได้เยียวยาบ้าง
ทางอาจมี สัง อกแทบพังเมื่อเห็นร่างวางตรงหน้าหายใจ ไปไม่ลา
โอ้ลูกจ๋า พ่อแม่รักสุดหักใจ
ส่วนเพื่อนค่ะอ่านกรอนและร้องเพลงให้น้องปอยนะคะ
เพื่อส่งน้องปอยเป็นครั้งสุดท้าย
แฟนของน้องปอยด้วยค่ะก็ร่วมกันร้องเพลงนะคะ
เพลงฉันจะมีเธออยู่ของสิงโตนำโชคค่ะ
ผู้ลาลับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ปอยได้บอกกับพวกหนูไว้เสมอว่าเป็นเพลงที่ทำให้ปอยรู้สึกสู้และเดินหน้าต่อไป ซึ่งมีชื่อว่าเพลงตามตะวันค่ะ เดินตามดวงตะวันไป หมายจะตาม
ไปให้ทัน ก้าวไปบนเส้นทางที่ฝัน
แต่เหมือนว่ามันจะยิ่งไกล มองตะวัน
ลับขอบฟ้า มันหลับตา ขนลุกเลย ขนลุก
และท้อใจ ยิ่งก้าวไกล
ตะวันยิ่งไกล เสียงหัวใจ

ลองหันกลับไปมองเส้นทางที่
มาเปิดหัวใจลองดูนั่นดาวเต็มฟ้าถอดใจ
นี้ไป
วันคืนที่ผ่าน

ก็ไม่รู้
เท่าไร กว่าเราจะ

ต่อจึงมีคนทำอย่างไร
ในวันหนึ่งก็ต้องจาก
เธอก็คงทำใจได้ยาก
ในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน
ดวงตะวันจะลาลับไปก่อน
ไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลาย
เสียงแห่งความเงียบงันฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรามีต่อกัน
หลังจากนั้นก็เป็นช่วงเวลาของการ
ประชุมเพลิงชะปนกิจศพนะครับทุกผู้ชม
ครับ ก็อย่างที่ทราบนะฮะเป็นเมนลอยนะครับ ก็มีการจุดลูกหนูประ
ชุมเพลิงก่อนนะครับ พอเพลิงเริ่มลุกไหม้เนี่ย ทุกคนก็ เริ่มทยอย เดินออกมา
แล้วฮะ ค่ะ

เฝ้ามองไฟที่ลุกไหม้

แบบไม่ละสายตาเลยนะฮะ

ก็ทำให้เห็นช่วงเวลาขั้นตอนต่าง

ไม่ละสายตาเลยนะฮะนั่ง
ดูรูปลูกสาวกอดตุ๊กตามีของน้องปอย

น้องปอยนะฮะนางสาวนัทนิชาแทนไทยสงฆ์

ถูกแก๊งวัยรุ่นไล่ยิงใส่เสียชีวิต

ถนนสายบ้านบงอำเภอนาโพนะครับ

ก่อนจะขึ้นเวทีประกวดธิดาผ้าไหม

วันนี้อยากมาดูหน่อยว่าเขาประกวดกันเนี่ยหรือว่าในงานเขาเป็นยังไงกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้นประกวดเราก็จะได้ ดูว่าเออเราจะทำอะไรยังไงบ้าง
ไปศึกษาดูเวทีประกวดเขาเป็นยังไงเพื่อเตรียมตัวประกวด
เพื่อนก็บอกว่าก็เป็นห่วงเหมือนกัน
น้องก็บอกว่าก็เดี๋ยวจะรีบกลับเพื่อเตรียมจะขึ้นเวทีในวันถัดไป
นี่ภาพที่คุณครูอัดคลิปเอาไว้นะฮะ
ใช่ค่ะน้องซ้อมนะคะเพื่อที่จะขึ้นเวทีประกวดนะคะ
ก็ต้องซ้อมท่าเดินเนี่ยค่ะ
โอ้โหคนที่มันก่อเหตุลักษณะแบบนี้นะ
พกปืนยิงปืนเกะกะร่ารานไปทั่ว
ใช่ค่ะซึ่งน้องเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยนะคะ
ก็พูดได้เต็มปากว่าโดนลูกหลงจริงแล้วโดนเข้าไปเต็ม
กระสุนเข้าที่หลังทะลุตัดคั่วหัวใจ
ไปเข้าที่หลังของแฟนหนุ่มของน้องปอยที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
อันนี้คือภาพของกลุ่มน้องปอย
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีภาพของกลุ่มผู้ก่อเหตุเหมือนกับไล่หลังตามมา
นี่คือช่วงจังหวะเวลาตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะเมื่อเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ครอบครัวของน้องปอยทำพิธีชาปนกิจนะคะ
ทีมข่าวก็ยังคงวีดีโอคอร์ให้กับคุณพ่อของน้องปอยอยู่นะคะ
ทีมข่าวก็นำโน้ตบุ๊กไปให้ญาติ ถือ
แล้วก็เดินคู่กันไปกับแม่น้องปอย
เพื่อให้พ่อได้ร่วมวางดอกไม้จันทร์
แล้วก็บอกขั้นตอนพ่อไปตลอดทางนะคะ

แม่ของน้องปอยก็บอกว่าก่อนวันชาปนกิจนะคะ
ปอยเข้าฝันเพื่อนสนิท
ปอยใส่ชุดสีขาวยิ้มนะคะหน้าตาสวยสดใส
มาบอกเพื่อนว่าจะไปแล้วนะ
แต่ทางครอบครัวไม่มีใครฝันถึงน้องปอยเลยค่ะ
ทางครอบครัวก็ได้แต่ให้กำลังใจกันและกันนะคะ
แม่ของน้องปอยก็พูดหน้าโลงว่า
ขอให้มาเกิดเป็นลูกแม่อีก

พอกลับมาจะดูแลลูกให้ดีที่สุด
นี่นะคะก่อนวันชาปนกิจนะคะ
น้องพาวลูกสาวอีกคน ก็ขอปากกา

ดีใจค่ะได้เห็นหน้าลูกเนาะค่ะ
หรือว่าทำใจได้อยู่เห็นหน้าลูก
แล้วก็ได้พูดได้คุยได้สั่งลาลูก
แล้วก็ได้พูดอะไรบอกลูก

เมื่อวานที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยได้มีแบบน้องปอยมาเข้าฝันอะไรยังไงบ้างคะ

วันนี้คืนนี้ให้หนูมาเข้าฝันแม่นะ
หนูอยากได้อะไรค่ะแม่จะได้จัดให้หนู
แต่ไม่ไม่ฝันเลยค่ะค่ะมีแต่เพื่อนเขาฝันค่ะ
ว่าปอยไปบอกว่าไปแล้วนะ
ใส่ชุดขาวไปหาค่ะเพื่อนนักเรียนนะคะ
เขาบอกว่าจะไปแล้วนะอะไรอย่างนี้ค่ะไปบอกเพื่อนไปลาเพื่อน
ใส่ชุดขาวไปก็หน้าตาดีหมดจดค่ะ
สวยค่ะยิ้มค่ะมายิ้มบอกเพื่อนว่าไปแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนมาอำลาค่ะใช่มาลาว่าไปแล้วนะ
ค่ะเพื่อนเขาเล่าให้ฟังค่ะเพื่อนน้องปอยที่เขาสนิทกันนะคะ
ก็บอกว่าให้น้องมาเกิดให้ไปให้แม่ให้ไปเที่ยวแป๊บนึงนะ
ให้กลับมาเกิดเป็นลูกแม่อีกหรือกับญาติหรือพี่บีก็ได้
หรือ มีญาติอยู่สามคนเนาะที่ยังค่ะใครก็ได้
แม่จะดูแลลูกให้ดีที่สุดค่ะให้ดีกว่านี้ค่ะ
คือแม่จะรักจะดูแลลูกให้ดีที่สุดแม่คอยลูกนะคอยลูกกลับมา
กลับมาหาแม่ไม่ให้ไปนานนะไม่ให้ไปแป๊บเดียว
เที่ยวแล้วก็ให้คิดถึงแม่แล้วก็ให้กลับมาหาแม่
สัญญาว่าแม่จะเลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุดค่ะ
ลูกปอยลูกรักของแม่แม่รักลูกที่สุดในโลกค่ะ
ลูกควายลูกรักของแม่คนสวยของแม่
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายได้ที่ยิงน้องนะคะ
ให้จับให้ได้อะค่ะเพราะว่าน้องได้เสียสละชีวิตค่ะ
แบบว่าคิดเอาเองอะค่ะเพื่อเหมือนว่าน้องเป็นฮีโร่ก็ได้เนอะค่ะ
เพื่อจะให้แบบวัยรุ่นไว้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ
จะได้เตือนสติเตือนใจวัยรุ่นแล้วก็พ่อแม่ด้วยค่ะ
จะได้ไม่ต้องเสียใจเหมือนคุณแม่ค่ะ
ก็อยากให้เขามาขอคำมาลูกเนอะแต่ว่ามันยังไงอะมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ
มันไม่ได้ไม่ได้อย่างที่เราคิดเนอะค่ะก็อยากให้ตำรวจจับได้ค่ะ
กลัวกลัวน้องเขาตายแบบตายฟรีแล้วก็ตายแบบยังไงอะ
ปีหลังก็มีคนมาตายแบบนี้อีกค่ะค่ะก็อยากให้ตำรวจเก่ง
แล้วก็จับตัวจริงให้ได้ค่ะ
ส่วนพ่อของน้องปอยค่ะก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากเสร็จพิธีก็ขอบคุณทีมข่าวของเรา
ที่ทำให้คุณพ่อได้เห็นหน้าลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
สภาพจิตใจก็ดีขึ้นระดับหนึ่งค่ะ
ต่างจากช่วงสองวันแรกที่พ่อทรมานมากนะคะ
ก็ตอนที่มีการวางดอกไม้จันทร์ให้กับลูกสาวในวันนี้เนี่ย
พ่อก็พูดคือพูดผ่านวีดีโอคอร์นะคะ
พ่อก็บอกว่าพ่อรักหนูนะขอให้ไปดี
เกิดชาติหน้าขอให้เป็นพ่อลูกกันใหม่
ไม่ต้องห่วงน้องและแม่ขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
ส่วนตอนที่เพื่อนนักเรียนร้องเพลงให้ลูกสาวนะคะ
พ่อบอกปลื้มใจนะคะที่เพื่อนรักลูกสาวพ่อแบบนี้
รู้สึกเป็นเกียรติที่มาคนมาทำอะไรดีให้เหมือนกับ
นี่คือความรักค่ะที่เพื่อนทุกคนมีให้กับน้องปอยนะคะ

ตอนที่เห็นหน้าลูกสาวครั้งแรกเนี่ยมีความรู้สึกคือ
หนึ่งคือดีใจนะเห็นหน้าลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ก็เสียใจที่มาเห็นหน้าลูกสาวคือสภาพที่ลูกสาวไม่มีลมหายใจ
ก็พ่อบอกรูปหน้าอกตลอดเวลาพ่อรู้สึกอัดอั้นนะคะ
หายใจแทบไม่ออกนะคะสำหรับวินาทีนี้
ที่วีดีโอคอร์เห็นหน้าลูกในร่างที่ไร้ลมหายใจอะค่ะ
มากมันจะพูดไม่ค่อยออกครับมีแต่พูดในใจเอา
มันแบบว่ามัน อึดอัดใช่ไหมครับ
เห็นหน้าลูกขอบคุณมากนะครับที่
ทำให้ผมได้เห็นหน้าลูกวันที่เขาสุดท้ายเขาขอบคุณมากเลยขอบคุณจริงครับ

คุณพ่อแล้วเมื่อคืนเราฝันน้องเราฝันไหมครับน้องไปหาบ้างไหมครับผม
ฝันครับแต่เหมือนได้กลิ่นตู้คล้ายเราเปิดตู้เย็นนี่แหละครับ
กลิ่นมันอับเหมือนไข่เปิดตู้เย็น
ตู้เย็นเหมือนก็กลิ่นลงที่ว่าตัวน้องเขาอยู่ในในโรงเย็นหรือเปล่า
จะเป็นกลิ่นอาจจะเป็นกลิ่นโรงเย็นก็ได้ครับอาจจะเป็นอย่างนั้นแหละ
คุณพ่อผมขออนุญาตถามว่าตอนนั้นที่ว่าเราเราให้คุณพ่อดูตอนจุดไฟ
แล้วก็ไปดูหน้าลูกตอนนั้นคือแบบว่าหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย
ตอนนั้นแบบขอโทษนะความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงครับ?
ทั้งดีใจแล้วก็เสียใจดีใจที่ได้เห็นหน้าเขา
เสียใจที่เห็นแบบหน้าเขาแบบไม่มีชีวิต
มัน ผมลูบหน้าอกอยู่ตลอดเลยทั้งโอ้ยบอกไม่ถูก
อาการมันเป็นบอกไม่ถูกว่าทั้งดีใจทั้งเสียใจนะครับ
ทั้งดีใจที่ได้เห็นเขาแต่แต่เสียใจที่เขาไม่มียังไม่มิด

เพราะเห็นคุณพ่อบอกผมว่าพอแล้วไม่ไหวแล้ว
มันแน่นหน้าอกครับแน่นหน้าอกแล้วมันจะหายใจติดติดขัดขัด

เราได้เห็นใช่ไหมว่ามีพวกกลุ่มเพื่อนน้องมารำแล้วก็มาร้องเพลงให้

เห็นตอนนั้นก็เหมือนกันเนี่ยทั้งปราบปลื้มใจที่ทางโรงเรียนเขามาทำให้มาจัดกิจกรรมให้
ดีใจแทนน้องที่มีคนมีคนรักคนคนรักคนสงสารนะครับ

ร่วมงานเยอะขนาดนั้น หลักผู้ใหญ่ก็มา กราบขอบพระคุณ ญาติพี่น้องทุกท่าน
รวมทั้งญาตินักข่าวด้วยครับขอบคุณมากทุกคนเลยครับ
ในเรื่องของทางคดีคิดว่ามีแค่สองคนหรือว่ามีมากกว่านั้นครับ
ผมคิดว่ามันจะมากกว่านั้นเหรอมันมอไซค์เยอะขนาดนั้นนะมัน
ผมคิดว่ามันจะน่าจะมีเยอะกว่านั้น
ต้องมีใครสักคนแหละกำความลับผมคิดว่านะ
ตอนที่เผาตอนนั้นเราเราพูดอะไรกับน้องไหมครับ?
ครับก็บอกว่าไปแล้วไม่ต้องห่วง
ตอนที่จุดจุดเนี่ยนะที่ผมให้ดูที่ว่าจุดจุดไฟไปที่

ครับผมก็บอกไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
ถึงเวลาของหนูแล้วคิดอย่างนี้บอกอย่างนี้มันพูดไม่ค่อยออกอย่าคิดเอา
เราเห็นมีช่วงหนึ่งที่ให้ได้คุยกับแม่น้องไหมครับตอนที่

ตอนที่นั่งอยู่ตอนที่คุณแม่นั่งอยู่ตอนนั้นเปิดให้ได้คุยกันไหมครับ
คุยอยู่ครับคุยเรื่องนี้บอกลูกบอกอะไรนะอย่าโกรธพ่อนะ
เพราะไม่ได้ไปร่วมงานเราต้องเสียสละเพื่อส่วนรวม
พ่อมีโรคติดต่อไปจะไปติดชาวบ้านชาวเมืองเขา
สำหรับการจัดพิธีเผาศพน้องปอยในวันนี้นะคะ
ทางครอบครัวตัดสินใจเผาตามกำหนดเดิม
ไม่รอให้พ่อพ้นจากการกักตัวนะคะ
เพราะว่าตามความเชื่อทางครอบครัวเชื่อว่าถ้าไม่เผา
วิญญาณของน้องอาจจะต้องทนทุกข์ทรมาน

ส่วนที่ต้องเผาเมนลอยเนื่องจากว่าเมนของวัด
อยู่ระหว่างซ่อมบำรุงเชื่อว่าเมนใหม่เนี่ย
ถ้าเผาศพแรกควรจะเป็นศพของผู้สูงอายุ
เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะได้เป็นผู้ที่สูงอายุ

ด้วยน้องปอยยังอายุน้อยด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทางครอบครัวชี้แจงเอาไว้ค่ะ
คุณแม่ก็บอกเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ด้วยเหตุผลต่างก็เลยไม่ได้อยู่รอคุณพ่อนะครับ
ก็ตัดสินใจร่วมกันทั้งครอบครัวด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ

ส่วนเรื่องความคืบหน้าทางคดีนะครับ
คดีของน้องปอยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
วันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

จุดนี้เนี่ยเป็นจุดก่อนถึงสามแยกโนนตะเคราะห์
จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์กันมาสามสิบกว่าคัน
นี่ฮะหลายคันเลยนะครับ
แล้วก็ขี่ผ่าน ก่อนจะมารวมตัวกันที่สามแยกนะครับ
แล้วก็ลงไปลักษณะเหมือนกับไปเก็บขวดไปเอามีดของชาวบ้านแถวนั้นนะฮะ
เอาติดตัวขึ้นรถไปด้วยนะครับ
กล้องจากภาพในวงจรปิดเนี่ยนะฮะ
จะเห็นตรงนี้นะฮะขี่ผ่านไปแล้วก็มีมาอีกเนี่ยนะครับ
กล้องเนี้ยช่วงเวลาที่บอกเอาไว้คือประมาณสักเที่ยงคืนนะฮะ
คืนยี่สิบหกกันยายนเข้าสู่ยี่สิบหกกันยายนละ
แต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเวลาในกล้องเนี่ยมันจะเร็วกว่าเวลาจริงสักยี่สิบแปดนาที
คันนั้นน่ะน้องปอยจะนั่งอยู่นี่ฮะลงไปเหมือนกับไปหาข้าวหาของหามีด หาขวดอะไรแถวนั้นอะ
ของบ้านชาวบ้านข้างทางเนี่ยเอาติดตัวกันไป มากันสามสิบกว่าคันนะฮะ
จะคือรถที่ น้องปอยนั่งซ้อนอยู่ด้วย
เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ เราได้คุยกับ
เยาวชนชายคนหนึ่งอายุสิบสี่ปีนะครับ
สมมุติว่าชื่อบีก็แล้วกันนี่ฮะคุณกิติศักดิ์ไปคุยด้วยนะครับ
เขาบอกว่าในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่กลุ่มเดียวกับแก๊ปและไก่
และไก่ที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์กับคนยิงปืนที่ตำรวจจับตัวได้แล้ว
ซึ่งแก๊ปเขาบอกขอแค่ยิงขึ้นฟ้าไก่ก็บอกว่าแค่ขี่จักรยานยนต์ให้แก๊ป
บีบอกว่าวันนั้นผมอยู่กลุ่มเดียวกับแก๊ปและไก่นี่แหละ
ก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามกลุ่มของพวกน้องปอยนะฮะน้องปอยเข้าไปกับแฟนนะขี่ไล่ตามไป
แต่ตัวบีเนี่ยบอกว่าเขาอยู่ในช่วงกลางของกลุ่มของพวกเขา
บีเนี่ยอ้างกับเราว่าอย่างนี้นะฮะ บอกว่าที่ต้องตามกลุ่มของบอยที่เป็นแฟนของน้องปอยอะ
น้องปอยเขานั่งซ้อนท้ายรถของบอยไปเนี่ยก็เพราะถูกฝ่ายกลุ่มเพื่อนน้องปอยเนี่ย
ปาระเบิดใส่พวกเขาก่อนในงาน ในงานที่ดาไหมที่เขาไปดูอะไรกันเนี่ยนะฮะ
ที่นาโพเนี่ย ทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีเรื่องกันก่อน
ตั้งแต่หน้าเวทีดนตรีในงานเทศกาลไหมนาโพมีการท้าทายกันชกต่อยกัน
แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงมากนัก อันนี้ก็ตรงกับที่เจ้าหน้าที่บอกนะ อ่า ค่ะ
ข้อมูลตรงนี้อันนี้ตรงกันนะครับซึ่งก็ตรงกับที่บอยก็คือแฟนของน้องปอยบอกเนี่ย
อันนี้ก็ตรงกันนะครับหลังจากนั้นก็ออกจากงานนะครับ
อยเขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปน้องปอยก็ซ้อนท้ายบอยมีเพื่อนไปกันด้วยนะฮะ
ทั้งสองกลุ่มก็ออกกันไปจากงานเทศกาลไหมนาโพคืนยี่สิบห้ากันยายน
แต่มันกลางดึกเลยเที่ยงคืนเข้าสู่ยี่สิบหกกันยาแล้วถ้านับวันเนี่ยนะ
ก็ขี่กันไปนะครับ แล้วทีเนี้ย บีเนี่ยอ้างกับเรานะครับ
บอกว่าหนึ่งในเพื่อนกลุ่มน้องปอยเนี่ยตอนที่ขี่จักรยานยนต์ไปกันเนี่ย
ปลาระเบิดใส่พวกเขาสองลูก พวกเขาก็เลยต้องขี่จักรยานยนต์ไล่ตาม ค่ะ
ตั้งใจจะไปถามว่าปาระเบิดใส่ทำไมนะฮะ อาจจะเป็นพวกระเบิดปิงปองอะไรพวกนี้นะครับ
จังหวะที่กำลังขี่รถไล่ตามกันเนี่ยก็เลยแวะเอาอาวุธที่หน้าโรงเรียนนาโพพิทยา นะ
สงสัยจะซ่อนไว้หลายที่หรือยังไงก็ไม่รู้
ไล่ตามกลุ่มเพื่อนน้องปอยกันอยู่เนี่ยส่วนตัวบีเขาบอกว่าเขาขี่ตามหลังรถของไก่
ซึ่งมีแก๊ปซ้อนท้ายเขาเห็นเลยว่าแก๊ปเนี่ยได้ชักปืนมาแล้วยิงปืนขึ้นฟ้า
อันนี้แก๊ปเขาก็ยืนยันว่าเขายิงปืนขึ้นฟ้าบีก็บอกว่าเห็นแก๊ปยิงปืนขึ้นฟ้านะ
หลังจากนั้นครับ เขาก็เห็นนะฮะว่าในแก๊ปกับในไก่เนี่ย
รถเนี่ยขี่ไปไล่ทันคันที่น้องปอยนั่งอยู่แล้วมอเตอร์ไซค์ของคันที่น้องปอยนั่งอยู่
อยู่ดีก็ล้มลงซึ่งเขาไม่รู้ว่าล้มลงเพราะถูกถีบล้มหรือว่าเสียหลักเอง
อันนี้เป็นสิ่งที่เยาวชนชายวัยสิบสี่ปีให้ข้อมูลกับเรานะครับ
ข้อมูลทั้งหลายยังไงก็ต้องฟังทางตำรวจนะฮะในการสืบสวนสอบสวนขยายผล
คดีนี้ตำรวจจับได้สองคนแล้วนะครับคือในไก่กับในแก๊ปนะครับ
แจ้งข้อหาไปเรียบร้อยนะครับนี่คือวันที่จับได้แล้วพาไปทำแผนนะฮะ
คนตัวใหญ่นี่ชื่อในไก่คนขี่รถในแก๊ปนี่นั่งซ้อนท้าย
แต่ในไก่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ยิงในแก๊ปก็บอกว่าเขายิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วปืนที่ใช้เป็นปืนคนละชนิดกับที่พบกระสุนในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ในตัวของน้องปอยรวมทั้งคนเจ็บด้วยนะครับ
ที่เหลือก็ต้องว่ากันต่อไปไล่กันต่อไป
ตำรวจบอกจะขยายผลต่อวัยรุ่นที่ร่วมกลุ่มกับผู้ต้องหาเนี่ย
ว่ามีใครมีส่วนที่จะต้องถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมบ้าง
ก็จะมีการดำเนินคดีเพิ่มด้วยนะคะ